ที่อุดรธานีนะคะคือพี่ชายเนี่ยเหมือนกับน้องชายสิ
น้องชายระแวงว่าพี่ชายจะฮุบเงินชาปนกิจศพแม่
ทะเลาะกันเรื่องนี้หลายครั้งแล้วสุดท้ายชักปืนดวนกันสองพี่น้องเลยนะคะ
สรุปเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะนี่
กองเลือดทั้งคู่นะคะนี่คือน้องชายนายอภิชาตินะคะ
ถูกยิงเข้าชายโครงขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในจมกองเลือดอยู่กลางถนนหน้าบ้าน
มีปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ตกอยู่อีกคนคือนายวอนค่ะพี่ชาย
ถูกยิงที่หัวเข่าขวากระสุนฝังในก็นอนอยู่ที่ตรงบ้านพักเหมือนกัน
หน้าบ้านมีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่ปลอกหนึ่งด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบนำทั้งพี่น้องเนี่ยส่งโรงพยาบาลผ่าเอาหัวกระสุนออกค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาเล่าบอกว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องคลานตามกันมาเลย
ปกติบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยพี่น้องเขาก็อยู่ด้วยกันกับแม่
ตัวพี่เนี่ยมีอาชีพตีพึ่งหาของป่าขาย
ตัวน้องเนี่ยไม่ได้มีงานเป็นหลักแหล่งแล้วก็ชอบทะเลาะกันประจำ
แม่เนี่ยเพิ่งเสียไปได้เดือนหนึ่งก็มีเงินชาปนกิจที่ได้จากหมู่บ้านสี่หมื่นบาท
แต่ญาติพี่น้องช่วยกันจัดงานศพหมดเงินไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
พี่ชายก็เอาเงินชาปนกิจไปจ่ายค่าจัดงาน
แต่น้องชายคิดว่าพี่ฮุบเงินไปหมดก็เลยทะเลาะกัน
แต่สองคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือสองคนที่ยังโสด

วันก่อนเพิ่งทะเลาะกันเรื่องเงินชาปนกิจมารอบแล้ว

แต่หนักถึงขั้นเอาปืนมายิงกันเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจโดนดำเนินคดีทั้งคู่เลยนะแจ้งข้อหาทั้งคู่เลย
คือข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็พรบออาวุธปืนค่ะ